มาดูเรื่องของอุบัติเหตุเตือนใจเตือนภัยกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชายนาฏค่ะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดชัยนาธ

ขับเข้ามาพุ่งชนจนกระทั่งทำให้ร่างของเขาเนี่ย

ไปพบศพผู้ตายก็คือนายวิชัย

คว่ำหน้ากับกองหินสภาพคือ

กระดูกหักทั่วร่างกายเลยนะคะ

ข้ามแม่น้ำน้อยหมู่ห้าตำบลชายนาฏ

สภาพรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายก็พังยับเลย

สภาพรถเก่งก็ยับเหมือนกันค่ะ
ถูกอัดติดเข้ากับอยู่ที่ราวสะพาน

รับราชการอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุข

นี่คือสภาพรถเก๋งคันต้นเรื่องค่ะ
เราไปสอบถามนายวรเศษ

เป็นคนขับรถเก่งเล่าบอกว่า

กำลังจะขับรถกลับบ้านที่จังหวัดนครสวรรค์

แล้วก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ

ก็ไม่รู้ว่ากล้องวงจรปิดมันเป็นแบบไหนนะคะ
ทีนี้เราไปสอบถามเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่เห็นเหตุการณ์
คุณทศพลบอกว่าตัวเขากับเพื่อนกำลังจะไปว่ายน้ำ

ขับปาดหน้าไปด้วยความเร็วแล้วขับสายไปสายมาสายมาสายไป
เบรกเสียงดังพุ่งชนที่คอสะพาน
ก่อนที่จะถลายไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่แล่นอยู่
บริเวณเลนซ้ายแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ตกลงไปในสะพาน
กระดูกหักทั่วร่างเสียชีวิตในที่สุด

แต่ว่าตามที่ตาเราเห็นก็คือรถรถที่มาชน
คือใส่ไปใส่มาก่อนแล้วก็มาชนกับมอเตอร์ไซค์ที่ขี่อยู่ ครับครับ ผมเห็นเป็นอย่างนั้นนะ ลองดู
แน่นอนนะคะหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ

แล้วก็ไปสอบปากคำพยานแวดล้อม
ดำเนินคดีกับคนขับรถเก่งต่อไปนะ